นี้เราพาคุณผู้ชมนะครับไปดูสำหรับสถานที่
ในการที่คุณจะไปปั่นจักรยานได้อย่างมีความสุข
เพราะว่าคุณมีแอปพลิเคชันในการที่จะช่วยเหลือคุณนะครับ
ไม่ว่าจะหาสถานที่ในการปั่น
ปั่นไปเส้นทางไหนไปอย่างไร
แล้วก็จะแวะจอดรถจักรยานของคุณได้ที่ไหนอย่างปลอดภัย
รวมถึงนะครับหากขาดอุปกรณ์ต่างหรือว่าอุปกรณ์นั้นเสีย
จะหาซื้อได้ที่ไหนแอปพลิเคชันนี้บอกรายละเอียดทั้งหมด

ติดตามได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัย

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีเหล่านี้กันครับ
ดีไซน์เก๋ของวงล้อจักรยานหลากสี
หมายถึงความเคลื่อนไหวที่ไม่หยุดนิ่ง

เป็นสัญลักษณ์ของแอปพลิเคชันปั่นเมือง
เครื่องมืออำนวยความสะดวกสบายให้กับนักปั่น
และเป็นพื้นที่เล็กที่ให้นักปั่นได้ร่วมแชร์ข้อมูลเส้นทาง
พลิเคชันปั่นเมืองทำหน้าที่บอกเส้นทางจักรยาน
ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของนักปั่น

ตรอกซอกซอยให้ทราบก่อน
โดยจะแสดงเส้นทางสีเขียวหมายถึงเลี่ยงทางรถยนต์
สีม่วงทางร่วมรถยนต์
ส่วนสีแดงต้องยกหรือเข็นรถจักรยานให้ผ่านเส้นทางนี้
ปั่นไปแล้วจะหาจุดจอดรถจักรยานที่สุดแสนจะยาก
เพราะทำเลในเมืองส่วนใหญ่ไม่เอื้ออำนวยนัก
แต่แอปนี้ก็ช่วยได้นะคะ
แถมจุดที่เปิดให้จอดการันตีได้ว่าจะปลอดภัย
เพราะมีการรับบัตรแลกบัตร
มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
มีโซ่และกุญแจให้บริการหายห่วงจักรยานไม่หายแน่นอนค่ะ
หากใครกำลังมองหาจักรยานใหม่หรือจะซ่อม
ปั่นเมืองก็มีแนะนำนะคะ
จัดทำขึ้นภายใต้แนวคิดปั่นเมืองเครื่องมือสร้างจักรยานภาคประชาชน
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สนใจใช้จักรยานสัญจรในเมือง
และสร้างสรรค์เมืองให้เอื้อต่อการสัญจรด้วยจักรยาน
แอปนี้มันจะมีข้อมูลต่างๆได้
ก็คือมาจากผู้ใช้แอปพลิเคชันทั้งหลายแหล่ที่จะช่วยกันส่งเข้ามา

เนี่ยมันหนึ่งมันจะเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวก

หรือว่าถ้าเกิดเจอปัญหาบนท้องถนน
เราเจอตะแกงฝาท่อที่อันตรายกับการใช้จักรยาน
เจอหลุมบ่อเจอพื้นที่ทางเปลี่ยวอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็สามารถที่จะ report ไปในแอปพลิเคชันได้

เราเราเห็นเราเปิดดูเนี่ยข้างหน้ามีอะไร
อะไรอย่างงี้มีอะไรปุ๊บเสร็จมีเฮ้ยมีหลุมมีบ่ออะไรอย่างเงี้ย

ข้างหน้าเรามีหลุมมีบ่อนะระยะหนึ่งร้อยเมตรอย่างนี้
เราก็จะได้ปั่นระวังให้ระวังตัวมากขึ้น
หรือในในระยะเส้นทางที่เราปั่นไป

หรือมีอุปสรรคต่างเราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้
ปั่นจักรยานที่ดีควรมีวินัย
เคารพกฎจราจรบนท้องถนน
เพื่อลดอุบัติเหตุแถมยังได้สุขภาพดี

ลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชันปั่นเมือง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน